ณีที่มีวัยรุ่นในซอยสุขสวัสดิ์
สมุทรประการใช้อาวุธมีดไปไล่ฟันชาวบ้าน
ก็ไปหาหมอค่ะต้องเย็บรายหนึ่งก็สี่สิบกว่าเข็ม

แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะไทยรัฐทีวีเนี่ยมีภาพเป็นคลิปกล้องวงจรปิด
ในจุดที่เกิดเหตุเขามีการแชร์กันแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเหตุการณ์ที่วัยรุ่นก่อเหตุค่ะ
ใช่ ถีบรถล้มเลยป่ะ รถก็วิ่งมา เลยพ่อลุกแล้ว เห็นป่ะแล้วฟันเลยป่ะ เห็นป่ะ ขากันหน่อย เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะในวงสีแดงกับวงสีเหลือง
วงสีเหลืองเนี่ยเป็นผู้บาดเจ็บนะ แล้ววงใช่วงสีแดงเนี่ยคือวัยรุ่นที่ก่อเหตุ ใช่ผู้ ประสบเหตุ
ดูสิคะเอามีดแบบฟันแบบนี้
ก่อนจะเอามีดมาฟันคือถีบรถล้มนะ
คือวัยรุ่นคนนี้ค่ะเขาอายุประมาณสักยี่สิบปี
ชื่อว่าในหนึ่งเราเรียกในหนึ่งนะในวงกลมแดงเมื่อกี้
ชาวบ้านในซอยรู้จักเลยว่าในหนึ่งเป็นวัยรุ่นที่เกเร
ชอบหาเรื่องคนอื่นแล้วเวลาที่ในหนึ่งไปดื่มหรือเมามาเนี่ยนะ
ก็จะมาจะมีเรื่องมีราวอะค่ะ
แล้วเสร็จแล้วรถจักรยานยนต์ที่มีนายวิทยาปานอำพันธ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
กับนายอนุชาติแทนสิริอายุสี่สิบเจ็ดปีขี่ผ่านมา
ในหนึ่งก็ถีบมอเตอร์ไซค์จนล้ม
แล้วนายอนุชาติที่มาด้วยกันเนี่ยนะคะเขาก็เดินมาเหมือนกับยกมือแบบให้หยุดให้พอค่ะ
แต่ว่าในหนึ่งเนี่ยผลักนายอนุชาติแล้วก็เอาอาวุธมีดที่อยู่ในมือเนี่ย
ฟันใส่นายวิทยาไม่ยั้งเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
คือตรงภาพวงจรปิดเนี่ยก็จับภาพในหนึ่งไม่ได้แล้ว
หลังจากก่อเหตุในหนึ่งหนีค่ะไปอยู่ในชุมชนหลบอยู่
ระหว่างที่หลบหนีเนี่ยไปเจอกับรถสายตรวจของตำรวจสภพระสมุทรเจดี
คลิปนี้ค่ะผู้บาดเจ็บบอกบอกว่า เป็นจุดที่เกิดเหตุ
จุดที่สองจุดแรกเนี่ยอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณสักห้าร้อยเมตรครับ
ในหนึ่งเนี่ยยืนหาเรื่องนายวิทยาอยู่ริมถนนแล้วนายอนุชาติเนี่ยก็ขี่รถผ่านมาเจอ
ก็เลยลงไปห้ามหลังจากนั้นนายหนึ่งก็เลยจะทำร้ายนายวิทยา
จนทำให้นายวิทยามีแผลถูกฟันที่แขน
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ของนายอนุชาติเนี่ยหนีไปอยู่ที่บ้านของตัวเอง ครับ
หลังจากนั้นค่ะนายวิทยาและนายอนุชาติ ก็ขี่รถตามนายหนึ่งเนี่ย มาถึงจุดตรงนี้ค่ะ
เป็นจุดที่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ ปรากฏว่าในหนึ่งเนี่ยยืนดักอยู่กลางถนน
แล้วก็มีน้องชายอายุสิบเก้าปีเนี่ยถืออาวุธมีดรออยู่กลางถนนด้วย ครับ
ซึ่งผู้บาดเจ็บบอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยได้มาจากบ้านแถวจุดที่เกิดเหตุ
ก็จะเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานส่งให้ตำรวจในการตามหาตัวในหนึ่งมาดำเนินคดี
เพราะว่าจนถึงตอนนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เราก็นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็คือเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์
ผ่านมาเป็นอาทิตย์นะคะแต่ตำรวจไม่ได้มีการติดตามความคืบหน้า

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองเนี่ยนะคะก็เลยพยายามติดต่อตรวจสอบไปที่พันตำรวจเอกอนันต์ชัยชาญ
ซึ่งเป็นผู้กำกับสพพระสมุทรเจดีค่ะ
ก็ยืนยันนะผู้กำกับบอกว่าชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการเร่งติดตาม
ดำเนินการให้อยู่แต่ตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
ยังจับกลุ่มตัวในหนึ่งไม่ได้เพราะว่าที่บริเวณชุมชนสุขสวัสดิ์เนี่ย
มันเป็นพื้นที่กว้างแล้วในซอยเนี่ยมันลัดเลาะออกไปได้หลายพื้นที่
แต่ผู้กำกับก็มั่นใจว่าคดีนี้จะใช้เวลาอีกไม่นาน
เพราะว่าผู้ต้องหาคือวัยรุ่นในชุมชน
แล้วในหนึ่งคนนี้นะเคยโดนดำเนินคดีมาแล้ว